ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันที่ปราจีนบุรีค่ะ
อยู่ในบ้านเฉยเฉยรถพุ่งเข้ามานะคะรถกระบะคันนี้คือมาด้วยความเร็ว
แล้วก็หลุดโค้งมาหลุดโค้งมาแล้วไปชนบ้านอีกฝั่งนึงนะคะ
ข้ามเกาะกลางถนนมาไปชนบ้านอีกฝั่งหนึ่งได้รับความเสียหายค่ะ
เสียงดังมาเลยนะคะ เนี่ย แล้วที่เสียหายคือบ้านฝั่งตรงข้าม โอ้โหกวาดไปทั้ง แถวมั้ง
คือเข้าโค้งมาเนี่ยแล้วมันหลุดนะคะข้ามเกาะกลางถนนไปนู่น
คือดูจาก รถที่เลื่อนไปเนี่ยก็ประมาณได้ถึงความเร็วเลยนะคะ
กล้องก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ตอนที่กระบะคันนี้ซิ่งมาแล้วแหกโค้ง
เสียหลักข้ามเกาะกลางถนนที่ชนเนี่ยก็มีทั้งเสาไฟฟ้าแล้วก็กำ
แพงบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงใกล้ใกล้เที่ยงที่ผ่านมานี่เองที่ถนนสายโคกขวาง
ระเบาะไผ่ที่ตำบลหนองโพรงศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะ
กระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตูทะเบียนปราจีนบุรีค่ะ
สภาพหน้ารถเนี่ยนะคะกระจกหน้ารถพังเสียหายทั้งบานเลย
แต่ที่เสียหายมากอีกจุดหนึ่งก็คือบ้านของชาวบ้านนี่แหละค่ะ
รั้วบ้านพังทั้งแถบนะคะโต๊ะหินโต๊ะไม้ชุดรับแขกหน้าบ้าน
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเสียหายยับเยิน
ในรถกระบะคันนี้เนี่ยมีผู้โดยสารนะคะสองคน
ก็คือผู้โดยสารคนหนึ่งคนขับคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
เจ้าของบ้านคือในเอกชัดบอกก่อนเกิดเหตุเขานั่งอยู่ในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงรถชนเสียงดังมากเลย
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่ารถสุดท้ายจะพุ่งเข้ามาชนในบ้านตัวเอง
รั้วบ้านพังไปประมาณ สี่ห้า เมตรนะคะ
นายชูชีพสุวรรณภูมิคนขับรถคันนี้บอกว่า
เขากำลังขับรถจะไปทำธุระ
พอมาถึงตรงนี้มันเป็นเส้นทางโค้ง
เนี่ยค่ะแล้วรถก็เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
โชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ